คุณคุณลองจินตนาการดูว่าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม
นั่งรถเมย์ผิดสายนั่งเพลินเผยอีกทีอ้าวมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรแบบนี้
แล้วถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณจะทำยังไงคะ
เอ่อน้องใบตองครับ นั่งรถเมล์ผิดเลยป้ายก็ชีวิตเปลี่ยน ค่ะ อ่าอ่
แล้วนี่คือมันลงผิดที่เหรอ ลงผิดบ่อชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะ
ถึงแม้ว่าหน้าตาเราจะใกล้เคียงกัน

แต่มันไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินเลยนะ

กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปไปทางไหนอะ

แต่ก็ไม่แน่นะคือเขาบอกว่าเป็นสัตว์ในตระกูลที่ใกล้เคียงกันเหรอ
ใช่คุณแต่เอาจริงมันเข้าใจผิดหรือเปล่า
มันคิดว่าที่นี่คือที่ของมันหรือเปล่า

มันหลงมาเองหรือยังไงดิฉันไม่เข้าใจ
คือ พี่โชคดีพี่บะหมี่ไม่ใช่พี่โชคดี
พี่บะหมี่พี่บะหมี่เนี่ยคือชื่อจราเข้
บะหมี่ชื่อจราเข้นะ ใช่พี่บะหมี่จราเข้ตัวเนี้ย
มันไม่ได้หัวรุนแรงไม่ได้ขี้ตกใจขี้ตื่นอะไร
เพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่บะหมี่ที่ตกใจเองก็ไม่น่ารอดแล้วนะคะ
บะหมี่ใจดีให้อยู่ในนี้ด้วยถึงสองวัน
อยู่ในบ่อร่วมกับพี่บะหมี่สองวันแต่อยู่กันแบบนิ่งนะ
คือแบบ อย่าเอ็ดไปอย่าเสียงดัง
โชคดีที่ไอ้จราเข้ที่ชื่อบะหมี่เนี่ยมันยังอิ่มอยู่
ใช่มันยังอิ่มอยู่แต่อยู่สองวันถ้าวันที่สามไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ลองมันหิวสิ
คือเอาจริงไอ้ตัวเงินตัวทองนี้มันเหมือนมันไม่รู้ว่ามันจะทำยังไง
พอมันตกลงไปในบ่อมันก็จะขึ้นไปทางไหนจะยังไงอะไรอย่างนี้
ก็เลยต้องช่วยกันค่ะจับเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้ขึ้นมาจากบ่อ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าวันที่สามที่บะหมี่ท้องย่อยพอดีก็อาจจะ เรียบร้อย
ถึงแม้ว่าจะมีลักษณะที่คล้ายกันแต่ว่า
อยู่ร่วมกันไม่ได้จ้า